แล้วเวลาฝนตกลมแรงเนี่ยสิ่งที่เราเจอเสมอๆเลยก็คือต้นไม้หักโค่นล้มขวางถนนใช่ไหมคะ
กว่าจะเคลียร์ได้แต่ละทีเดี๋ยวเอารถยกเอาอะไรมาลากกันแรงคนไม่ไหวหรอก
แต่นครสวรรค์เขามีตัวช่วยค่ะแรงคนไม่ไหวใช้แรงช้างซะเลยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นช้างแสนรู้ค่ะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊กชายบาสหนองขาลายซิ่ง โพสต์ภาพนี้ไว้
เขาบอกว่ารถบรรทุกเนี่ยเอาช้างกลับมาจากงานแห่นาคแล้วมาถึงบริเวณนิคมเขาบ่อแก้วอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์
ดันมาเจอเข้ากับต้นไม้ล้มขวางถนนเพราะว่ามีฝนฟ้าขนองก่อนหน้านี้พอดี
ควานช้างเนี่ยไม่รอช้าเลยนะเอาช้างลงมาจากท้ายรถบรรทุกแล้วช่วยกันเก็บต้นไม้กิ่งไม้ที่ขวางถนนอยู่ออกสักเกลี้ยงเลย
พี่เบิ้มแสนรู้มาจัดการเองซะเลยนะ
ช่วยทุนแรงให้กับประชาชนคนอย่างเรานี่แหละค่ะ
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะอุ้ยคนเข้ามาชื่นชมทั้งควานช้างแล้วก็เจ้าช้างตัวนี้เป็นอย่างมากที่มีน้ำใจดีในการช่วยเหลือคนอื่นค่ะ
ครับส่วนใครชอบเรื่องหมาแมวเราหยิบยกมาฝากกันนะครับเพราะว่าเจ้าหมาตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่านอนทิ้งตัวไม่ยอมไปไหนเลย
โอ้โหเดี๋ยวคุณคะคุณนี่ถนนค่ะ นี่ถนน
นะฮะรถผ่านไปผ่านมามันก็ไม่ยอมหลบนะฮะมันรอบอกอ้าวพี่นั่นไงพี่ก็อ้อมผมไปนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวก่อนมันใช่ที่นอนหนูไหมลูก
ผมก็อยากนอนตรงนี้นะผมขี้เกียจลุกนะพี่

นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้ามูลที่กู้ชีพ พะตงเทิดในจังหวัดสงขลา
หมาตัวนี้นอนอยู่นานแล้วก็พี่คนนี้เขาก็เกรงใจน้องหมาเหมือนกันเขาพยายามมาเกลี้ยกล่อม
จะลากก็กลัวเจ็บจะอุ้มก็ไม่ไหว
อุ้มก็ไม่ไหวจะลากก็กลัวนะฮะจะดันดันก็ไม่ไป
ประท้วงอะไรแน่เลยอะทรงนี้ต้องประท้วงอะไรแล้วละมั้ง
พูดจากันดีก็ไม่ไปได้แต่กระดิกหางให้กัน
แต่เขากระดิกหางเพราะเขาชอบใจนะเอาจริง
สุดท้ายนี่มาตรการขั้นเด็ดขาด

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลบอกก็เป็น
ความน่ารักของเจ้าสุนัขตัวนี้นะฮะนี่โฉมหน้าของเขาเดี๋ยวเราได้เห็นชัดนะฮะ
นี่ฮะชมหน้าของเขานะครับตอนนี้มานอนอยู่ตรงไหนอีกเนี่ย
คือนอนตรงไหนหน้าตาก็ดูขี้เกียจไปหมดเลย
ครับธรรมดาหมาพอได้ยินเสียงแตรเห็นรถมันก็หลบแล้วนะ
ก็วิ่งอะไรอย่างนี้ตัวนี้คงเจ้าถิ่นแน่เลย